อยู่ในครัวจะทำอะไรก็ตามทีฮะชมข่าวนี้เป็นวินาทีต่อวินาที
เป็นวินาทีหลอนระทึกขวัญและนั่นขาใครชมด้วยตาท่านฮะ
เร็วเกินไปมองไม่ทันนะแต่บางท่านบอกดูแล้วทัน
ดูรอบสองวงกลมให้เห็นยัง เป็นขาคนเลยนะ เห็นทัน อืม
เป็นขาคนเลยผู้ใช้ติ๊กต๊อกชื่อว่าแถกระบานบาร์เบอร์
ไอ้ชื่อนี้ไม่ต้องสนใจให้สนใจคลิปก็แล้วกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักห้าทุ่มหรือยี่สิบสามนาฬิกาพอดิบพอดี
กลางคืนเลยเกือบจะเที่ยงคืนอยู่แล้วนะฮะ ขับรถไปตามทางจะเข้าสวน
แล้วมันจะมีป้ายซ้ายป้ายขวาป้ายบอกทางนะขับไปขับมาปรากฏว่าเหมือนเห็นขาคน
ตอนแรกก็ไม่เห็นพอมาย้อนดูคลิปเอ้ยเห็นเป็นขาคนด้วยนะฮะ
แต่ไม่เห็นมีตัวคนมีตั้งแต่น่องมีตั้งแต่น่องลงมาจนกระทั่งถึงปลายขา
หลายคนบอกเฮ้ยนี่มันเป็นคนหรือเป็นผีกันแน่
หรือถ้าเห็นขาจะเป็นขาผู้ชายหรือขาผู้หญิงกันแน่
ดูแล้วเนี่ยสรีระร่างกายคล้ายขาผู้ชาย อืม
มากกว่าขาผู้หญิงบางท่านบอกเออใช่แล้วล่ะชัดเจนแล้วล่ะ
ไอ้ซ้ายมือเนี่ยคือทีมข่าวเราเราลอง เพิ่มภาพให้ดูนะ ครับ
ถ้าหากเขาเป็นคนสรีระร่างกายเขาก็จะประมาณนี้
แต่ภาพจริงคือขวามืออยู่ในวงแดงเนี่ยไม่มีคนหรอก
มองไม่เห็นคนแต่พอขยายภาพเพิ่มแสงโอ้โหยิ่งหลอนใหญ่เลย
มันเหมือนเห็นเป็นตัวทรงอะเป็นตัวทรงแต่แขนกับตัวหัวเนี่ย
มันไม่ค่อยชัด แต่เห็นเป็นตัวลำตัวทรงขึ้นไป นะฮะ ไม่มี ค่ะ
แต่ตอนซ้ายมือเนี่ยทีมข่าวเราทำให้ดูฮะหลายคนบอกใช่
ดูแล้วมีความชัดเจนใกล้เคียงกับความเป็นจริง
ผีจะสิงโซนนี้แหละแต่บางคนบอกนี่มันทำคลิปคอนเทนต์
เรียกยอดไลค์มากกว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้บอกพิกัดอย่างชัดเจน
ตกลงแล้วตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่
แล้วบอกว่าอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีทำไมอะ
ให้ดูด้วยแต่มันอยู่ในสถานะยืนนะฮะยืนแต่ขาแกว่งได้อะ
เออมันยิ่งหลอนใหญ่คือนั่งจบ มันลอยจากพื้นเหรอค
มันลอยจากพื้นมันไม่มีที่ยืนแล้วมันไม่มีที่นั่ง
เพราะว่าเป็นป้ายแบบป้ายบางมันไม่มีที่ยืน
มันไม่มีที่นั่งดังนั้นเหมือนเขานั่งแต่มันเหมือน
มันเหมือนประหนึ่งยืน เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงจุดนี้เนี่ย อืม
มันกระดิกกิ๊กให้เราเห็นด้วยหลอนเข้าไปใหญ่ค่ะ
ไม่น่าดูถึงท้ายคลิปเลย นะฮะ เห็นแล้วขนลุกเลย
หลอนอะหลอน อืม หนาว ค่ะ